เป็นพิษรักแรงหึงครับคุณผู้ชม
ผู้ชายคนนี้ท่านอายุเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะ

ฝ่ายหญิงอายุเขาบอกคราวลูก
มีปากเสียงกันเขาเกิดบันดาลโทษะ

นางสาวสุภาพรแก้วศรีดาหรือว่าเมย์อายุสี่สิบปี
เมื่อกี้เห็นคนวิ่งผ่านไปใช่ไหมฮะ
คือเธอเนี่ยนอนจมกองเลือดอยู่ที่หน้าร้านซุ้มยาดองแห่งหนึ่งนะครับ
ในพื้นที่ตะบนสรรปูเลยตะบนดอยสะเก็ด นะฮะ

หลังจากถูกนายศรีทนเขื่อนเพชรอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีนี่ครับ
ใช้มีดปลายแหลมจ้วงแทงนะครับ ที่หน้าอกหน้าท้องและชายโครงนอนอยู่ตรงนี้ฮะ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วเธอเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ขณะที่ผู้ก่อเหตุขึ้นมอเตอร์ไซค์ได้นะครับ
ขี่หนีไปทางถนนท่ารั้วสรรกำแพงครับ
จากการสอบถามนะครับผู้หญิงอายุห้าสิบสามปี
เจ้าของร้านเล่าบอกว่านางสาวสุภาพรคนคนตายเนี่ยนะ
กับนายศรีทนงอนกันไปงอนกันมามีปากเสียงทะเลาะกันเป็นประจำ
ก่อนเกิดเหตุผู้เสียชีวิตมาจ่ายค่าอาหารที่ร้าน
แล้วก็โทรศัพท์เรียกผู้ก่อเหตุให้ออกมาหาครับ
ออกมาปั๊บเจอหน้ากันปุ๊บทะเลาะเลยทะเลาะกัน
เนื่องจากผู้เสียชีวิตเนี่ยนัดให้ผู้ชายอีกคนเนี่ยมาหาด้วย
ขณะเกิดเหตุเธอกำลังทำกับข้าวอยู่หลังร้านคุณผู้ชม
สักพักได้ยินเสียงผู้เสียชีวิตตะโกนท้าทาย
แล้วถือเก้าอี้มาจะฟาดจะฟาดนายศรีทนนะครับ
เธอจึงเดินเข้ามาห้ามแล้วก็แยกนายศรีทนออกมาก่อน
แล้วบอกศรีทนเก็บมีดซะนะ
ตอนนั้นไม่ทราบว่าผู้เสียชีวิตถูกแทงไปแล้วครับ

แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปหันบางที

ที่เราเบลอภาพนี่ครับรูปของเธอ

เลือดนองเต็มพื้นเธอตกใจมากครับ
ต้องโอ้โหขอความช่วยเหลือจากกู้ภัยทำอะไรไม่ถูกครับ

อู้กันก่อนหรือว่ายังได้เจ้า มานั่งอู้กันนะ อ๋อนั่งอู้กันก่อนมีมี
คุณผู้ชมครับเจ้าของร้านเนี่ยยังเล่าอีกนะ
บอกว่าก่อนหน้าจะเกิดเหตุสองสัปดาห์

มีข้างข่าวฮะไม่น่าเชื่อ
มาเกาะที่ผมของเธอแต่ผู้เสียชีวิตเห็นก็เลยช่วยปัดออกไปให้

ล่าสุดตำรวจชุดสืบสวนสพดอยสะเก็ดนะครับแล้วก็ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
เร่งติดตามหาตัวผู้ก่อเหตุแล้วล่ะครับ
เพราะเกรงว่าจะไปฆ่าตัวตายซะหรือเปล่าหนีความผิด
เนื่องจากก่อนหน้านี้เคยพูดเอาไว้กับลูกบอกว่า
ถ้าได้ลงมือฆ่าใครแล้วจะไม่ยอมติดคุกแล้ว
ที่ผ่านมานะฮะนายศรีทนคนนี้ครับนี่ครับคุณผู้ชมฮะ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพเขาไว้ได้ครับ
คือนายศรีทนคนนี้ที่หนีไปเนี่ยเคยถูกจำคุกในคดีฆ่าคนตายมาแล้วครับ
พอพ้นโทษออกมาก็มาก่อเหตุนี้อีกครั้งหนึ่ง
สาเหตุเบื้องต้นก็น่าจะหึงหวงกันแหละครับ